เมื่อวานนี้ฝนตกตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่
แต่เราคงต้องบุกต้องตะลุยต่อไปเพราะว่า
ปฏิบัติภารกิจการทำปลาทูแดดเดียวยังคง

สำเร็จหรือเปล่าอร่อยไหมไปติดตามในช่วง
ชุมชนต้องแชร์
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ชุมชนต้องแชร์กับดาวสุภาษรามหาคามินที่ไปที่ไหน

ยังคงบุกยังคงตะลุยอยู่ที่วิสาหกิจชุมชน
การดาบอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เทปที่แล้วเนี่ยเราออกเรือไปหาปลาทูกัน
แต่ว่าเรือดาวไม่ได้ปลาทูหรอกนะ
ฟ้าฝนนะคะเนี่ยค่ะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาเอาความชื้นเข้ามากลายเป็นฝนในพื้นที่แถวนี้ตรงไหนนะพี่อ่าวไทยเนาะอ่าวไทยครับเอาแต่พี่ๆเขาออกมาตั้งแต่เช้ามืดได้ปลามาเรียบร้อยเพราะฉะนั้น เราได้ทำปลาทูแดดเดียวแน่ๆนะแต่จะต้องกู้อวนก่อนค่ะอะพี่
ชื่อโป้ครับ บ้านเกิดอยู่สมุทรสงครามครับ บ้านเกิดอยู่ที่ไหนคะ
บ้านเลขที่ค่ะ อ๋อพี่หนูล้อเล่นค่ะพอพอแล้วพี่พี่ทำอะไรคะเนี่ย ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง
อันนี้กู้อวนอยู่ครับ กู้อวนเอ้ยร้อยร้อยละเท่าไหร่พี่ ร้อยละสามสิบแล้วครับ
กู้อวนเสร็จแล้วก็ต้อง หนูอยากช่วยพี่ละจะได้เร็วขึ้น ปลดปลาครับ
การปลดปลามีอาชีวะอาชีวะอะไรคะ?
เทคนิคครับ เอาเทคนิคอะไรเนี่ย

ถอยถอยถอยไปเลยครับ ไม่ใช่ถอยหลังปลาครับ ถอยหลังปลานะ

เอาได้แล้วค่ะปลาทูตัวแรก

เราก็จะเริ่มทำปลาทูแดดเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม
รู้สึกว่าป้าจำเรียงเนี่ยจะฝากหนูไว้นะ
สวัสดี ค่ะ คุณลุงไพรัตน์ ผมลุง ไพรัตน์ครับ
มาคุณลุงเริ่มทำอะไรก่อนคะคุณลุง
เอาใส่ตะกร้ามา อ๋อแน่นอนต้องใส่ตะกร้ามา อ้าวโอ้ยขั้นตอนยากมาก แล้วเราก็มาใส่ถาด
เราก็มาแล่ แล่ปลา แร่หินแร่เหล็กแร่
แล่ปลา อ๋อแล่ปลาเอ้า

ปลามันจะลื่น อ๋อปลามันจะลื่น
ปลายมีดนะให้จกถึงก้างกลาง
เอาถึงถึงกึ่งกลางแล้วไงพ่อ
เลาะก้างท้องไป เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขา

คุณผู้ชมได้แล้วด้านซ้าย กับด้าน กลับด้านปลา

ด้านปลาครับ ได้ค่ะ
ตรงปลายปลายหางแล้วเลาะเหมือนเดิม

ใช่นี่มันเลือดปลา ไม่ใช่เลือดหมู อ๋ออ๋ออ๋อ

แช่ไปสุกแล้วหงายขึ้น

อ้าวพ่อทำไมนิ่งอะ

เธอสวยกว่า คนแรก เฮ้ย

ไหร่คะ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ

การหักคอ เมื่อกี้เห็นบอกเอาออกเอาออก

โอ้พ่อลูกค้ามาเอากี่โลคะ
โอ้โห ยี่สิบ

มันจะหักของธรรมชาติของเขา แต่
ธรรมชาติหนูสั้นมากเลยนะพ่อ
เอาเป็นว่าที่หนูล้อมามันก็สั้นเหมือนขาหนูนี่แหละค่ะจบค่ะไปค่ะ
พ่อปลาพ่อไหลกล้างดูปลาหนูก่อนไหม

ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปล้างน้ำค่ะ ใส่เลย
ล้างต้องล้างยังไงพ่อเอาแบบแรงไหมหรือเบาพ่อ?
ก็ล้างแบบว่าให้มันเราจับไม่ลื่นมือเท่านั้นแหละ
เสด็จน้ำแล้วเนาะพ่อเนาะพร้อมตากนะคุณผู้ชม
แต่ตากก็มีเทคนิคอีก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

นี่คือผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนบ้านก้ามดาบและโดยเฉพาะที่เราทำมาแล้ว
เมื่อกี้นี้ค่ะปลาทูแดดเดียว

อินทรีไร้ก้างแดดเดียว

นี่หอยลาย สามรส ตัวนี้จะเป็นหมึกหยองปูกระตอยสามรส รถไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์ ล่าสุดจะเป็นรถยนต์ หอย ลายสามรส รสอะไรบ้าง เออ เออ โอ้ย
นอกนั้นเป็นแพ็คแต่หนูเห็นเป็นขวดอยู่หนึ่ง

เดี๋ยวนะหอยดองปกติสีแดง

วันนี้ขอบคุณคุณพ่อไพรัตน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ

ต้องโทรสั่งละเดี๋ยวขอลองก่อนเช็คเบอร์ให้คุณผู้ชมก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ใช่ครับ มีแต่ปลาทูแดดเดียวไร ฮัลโหลพ่อไพรัตนะคะ สั่งปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ
อ้าวงั้นงั้นงั้นงั้นปลาทูเด็ดเดียวก็ได้พ่อ ได้เลยครับ
พ่อ มาถึงเร็วจริง มาแล้วปลาทูแดดเดียวพร้อมชิมคุณผู้ชม
ไม่พูดมากนะ เดี๋ยวไม่ชิม อื้อหือ
อร่อย อร่อยแบบ
เดี๋ยวเป็นปลาทูแต่รสชาติแตกต่างออกไปอะเว้ย

สนุกสนานจริงนะคะสำหรับชุมชนต้องแชร์วันนี้
ที่ดาวพาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยที่วิสาหกิจชุมชน
บ้านกำดาบอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เทปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวีดักสวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวไม่ดาว ไม่มีเมื่อไหร่จะหยุดกินทีมงานจะกลับแล้ว เฮ้ยอยู่นี่แล้วกัน ให้เลยเด้อ มีไหม ขอเบิร์ดกระติบเลย บ่ ขอบคุณสำหรับการ

มคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์

นะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ